สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับรายการไทยรัฐเจาะประเด็นในค่ำคืนวันที่สามสิบธันวาคม
กับดิฉันอรัชพรชลาดลนะคะ พรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะเป็นวันส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่แล้วแต่ว่าปีใหม่ปีนี้เราไม่ได้คึกคักกันเท่าที่ควร
เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ปีนี้เนี่ยประชาชนไม่ค่อยเดินทางกลับภูมิลำเนากันเท่าไหร่
บขศเขาคาดการณ์เอาไว้นะคะว่ารายยอดจำนวนของคนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ย
น่าจะลดลงกว่าปีที่แล้วถึงร้อยละสามสิบเลยนะคะ บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยผู้โดยสารหมอชิดสองนะคะ
ประชาชนเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนาถือว่าเงียบเหงากว่าปกติกว่าทุกทีนะคะ
ทางบริษัทขนส่งจำกัดเขาบอกว่าประชาชนเนี่ยไม่ค่อยมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเท่าไหร่
เปลี่ยนไปใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือไม่ก็คือไม่เดินทางเลยอยู่บ้าน
ซึ่งน้อยกว่าที่เขาคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะมีคนเดินทางประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นคน
ส่วนวันนี้เนี่ยบขศเองก็คิดว่าคนอาจจะน้อยกว่าที่คาดการไว้
แต่ก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าหมื่นถึงหนึ่งแสนคน
ซึ่งบขศเองก็เตรียมรถเอาไว้ ห้าถึงหกพัน เที่ยวนะคะ
รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนค่ะ
บขศบอกเลยนะคะว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยโอ้โหเงียบเหงาเหลือเกิน
ไม่เหมือนปีที่ผ่านผ่านมาเลยผู้โดยสารลดลงถึงกว่าร้อยละสามสิบเลยนะคะ
เราลองไปตรวจสอบที่สถานีขนส่งกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ไปถามเจ้าหน้าที่ขนส่งเขาบอกว่า
คือปีนี้เนี่ยมันมีสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดนั่นแหละ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างระยองแล้วก็ชนบุรีเนี่ย

เพราะว่าสองจังหวัดนี้มีโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก

ไม่ให้ประชาชนหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย

แถมช่วงวันคริสต์มัสที่ผ่านมา
บางส่วนมีการทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ปีใหม่ปีนี้บขศก็เลยเงียบเหงานะคะ
ไม่ค่อยได้เห็นภาพคนหนาแน่นอึดอัดกันเท่าที่เราเคยเห็นค่ะ